เจอเรื่องแบบนี้หัวจะปวดแทนพนักงานส่งพัสดุ

เป็นตัวกลางแต่ซวยทุกทีเลยนะคะ
น้องพนักงานส่งพัสดุค่ะไปส่งของปลายทางให้กับลูกค้าชายคนหนึ่ง

แต่ก่อนที่จะจ่ายเงินเนี่ยลูกค้าไปแกะของดูก่อนค่ะ
แล้วปรากฏว่าของที่ได้มาไม่ตรงปก
จะคืนให้กับน้องพนักงานส่งพัสดุ

สุดท้ายทะเลาะกันเรื่องบานปลายแบบนี้ค่ะ
คืออารมณ์ร้อน น่าจะหัวร้อนด้วยนะคะ โอ้โห

ลักษณะแบบนี้มันคล้ายไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

เนี่ย มีคนที่ไปแสดงความคิดเห็นนะ
มองในมุมของลูกค้าซึ่งเป็นชายชาวต่างชาติแต่พูดไทยได้เนี่ยนะคะ
ก็เก็บเงินปลายทางถ้าเขาไม่แกะกล่องก่อน
แล้วจะรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาสั่งมันตรงปกหรือเปล่า
นี่ค่ะแล้วสุดท้ายพอไม่ตรงปก
ก็จะยกเลิกแคนเซิลคำสั่งซื้อ
แล้วลองนึกดูนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเขาไปแกะในบ้านแล้ว ค่ะ

แต่ว่าในมุมของพนักงานส่งพัสดุเขาก็บอก
ผมเป็นตัวกลางผมไม่เกี่ยว
คุณต้องคุณต้องคือเซ็นรับแล้วก็จ่ายเงินก่อน
ถึงจะแกะกล่องได้ครับนึกออกไหมคะนี่ค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เอามาโพสต์ไว้แล้วก็ให้ข้อมูลจากฝั่งของพนักงานส่งพัสดุบอกว่า
คืออย่างนี้ลูกค้าสั่งของแล้วก็เก็บเงินปลายทางถูกไหมคะ
ลูกค้าขอดูกล่องโดยการเอากล่องไปแกะของดูข้างใน
แต่คือตามกฎของบริษัทห้ามลูกค้าแกะของก่อนจ่ายเงิน
ทีนี้พอแกะของดูแล้วมันไม่ตรงปกลูกค้าก็จะคืนของ
แต่พนักงานเนี่ยคือพนักงานส่งของเนี่ยแจ้งลูกค้าไปบอกว่า

ก็เลยทำให้ลูกค้าซึ่งเป็นชายชาวต่างชาติคนนี้
ไม่พอใจอารมณ์โมโหเกรี้ยวกราดตามคลิปเลยค่ะ
แล้วก็มีการคว่างกล่องพัสดุใส่เขาด้วยนะคะ

แต่ว่าน้องเลือกที่จะคือไม่อยากปะทะคารม
ก็เลยถอยขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุนะคะ
อืมนี่เห็นแล้วเหนื่อยใจแทนจริงนะ

ฝั่งคนเป็นลูกค้าฝั่งคนเป็นรายเดอร์เนี่ยนะ